พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ
ช่วงเวลาดังกล่าวนั้นก็จะเห็นบรรดานิสิตนักศึกษาประชาชนนั้นออกมารวมพลังกัน
เพื่อแสดงออกทางการเมืองต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในประเทศไทย
ประเทศไทยมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญเนี่ยมาแล้วหลายต่อหลายฉบับ
จะบอกว่ามากที่สุดในโลกก็ไม่น่าจะผิดนะคะเพราะว่ามากถึงสิบเก้าฉบับค่ะ